คุณผู้ชมครับดราม่าของเรื่องเกี่ยวกับลอตเตอรี่ทิพย์ก็คือไม่ได้มีอยู่จริง
ไม่ได้ถูกรางวัลจริงตอนนี้บานปลายแล้วก็ใหญ่โตมากนะฮะ
ล่าสุดครับวันนี้คุณบิ๊กเอ็มครับดารานักแสดงชื่อดัง
ตัดสินใจครับไลฟ์คู่กันกับคุณนวัดเลยเพราะว่าอะไร
จำโพสต์นี้ได้ไหมถ้าย้อนกลับไปเนี่ยนะครับเจ้าตัวเนี่ยได้มีการโพสต์ภาพนะครับ
กรณีที่คุณบิ๊กเอ็มเนี่ยนะฮะบอกว่าเขาถูกลอตเตอรี่
ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งตุลาคมปีหกห้าคือปีที่แล้ว
เลขก็คือ สี่ แปด สี่ หก หก เก้า สี่ ใบอะ ได้เงินต้อง ยี่สิบสี่ ล้าน
นะฮะ หลังจากนั้นถัดมาอีกวันหนึ่งสองตุลาคม
ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเลยครับ คือออกงานอีเวนต์พอดี ก็จะเห็นภาพตอนนั้นว่า
ให้สัมภาษณ์ว่าจริงแล้วผมไม่ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งถึงสี่ใบนะ
ผมถูกแค่ใบเดียวหนึ่งใบก็คือจะได้เงินหกล้าน
โดยได้ลอตเตอรี่ใบดังกล่าวมาจากเจ้าของโรงงานทำเพชร
ที่ไปส่งสบู่ให้
ก็ออกมาแฉเกี่ยวกับการว่าจ้างให้ไปรับสมอ้าง

งานนี้บรรดาชาวเน็ตก็เลยไปถามเลยครับบอกว่า
บิ๊กเอ็มถูกรางวัลที่หนึ่งจริงหรือเปล่า
ถูกรางวัลทิพย์ไหมได้เงินจริงไหม
ทำให้เจ้าตัวก็เลยมาโพสต์ชี้แจง
ลองดูโพสต์ที่บิ๊กเอ็มชี้แจงก่อนหน้านี้หน่อยครับ
นี่ฮะโอ้โหโพสต์ยาวเลยเขาบอกว่า
กราบขอโทษนะครับที่โพสต์ในไอจีว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
ผมตื่นเต้นทำให้เข้าใจคลาดเคลื่อนและสื่อสารผิด
จริงไม่ได้เป็นผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งแต่ได้ส่วนแบ่ง
จากการที่พี่เขาถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะฮะ
แล้วเขาแบ่งให้เขาเคยบอกว่าถ้าเขาถูก
เขาจะแบ่งเงินรางวัลให้ผมและเขาก็ทำตามคำพูดจริง

ที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดแล้วเขาบอกด้วยนะครับ
ว่าเขายืนยันว่าไม่ได้รับจ้างไปสมอ้าง
ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งตามที่มีข่าวแพร่หลายกัน
อยู่ แต่ปรากฏว่าอ้าว สักพักหนึ่งครับลบโพสต์ทิ้ง
เกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย วันนี้บิ๊กเอ็มก็เลย
ตัดสินใจนั่งไลฟ์คู่กันกับคุณนวัดเลย
ครับนี่ฮะบรรยากาศตอนไลฟ์ครับชี้แจงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เขาบอกว่าที่จริงแล้วไม่ได้ถูกลอตเตอรี่
สลากินแบ่งรัฐบาลแต่ได้ เงิน สปอนเซอร์มาจัด คอนเสิร์ตซึ่ง แทน คุณแม่ ทำให้
แสนห้าหมื่น บาท นี่คือข้อมูลที่ชี้แจงวันนี้นะ ค่ะ
แล้วก็เล่าไทม์ไลน์ให้ฟังว่าเมื่อ สามสิบ กันยายนปี หกห้า
ส่งลอตเตอรี่จากร้านเพชรเนี่ยมีการส่งลอตเตอรี่จากร้านเพชรมาให้ ห้าถึงหก ใบ
เป็นชุดที่ส่งมาชุดที่ส่งมาให้ไม่ได้ถูกรางวัลนะครับ
แล้วพอหลังจากหวยออกเนี่ยก็ส่งมาให้อีกหนึ่งใบ
ให้โพสต์ถ่ายรูปให้ สามสิบ กันยาร้านเพชรบอกว่าแคปรูปส่งกลับไปให้หน่อย อืม
ยืนยันว่าไม่รู้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงเวลาในภาพดังกล่าว
ปลายเดือนพฤศจิกายน อาจารย์รินลดานำเงิน หก ล้านบาท
มาให้แม่ถ่ายรูปพอถ่ายเสร็จก็เอาเงินกลับไป
บิ๊กเอ็มบอกว่าอยากขอโทษทุกคนครับโดยเฉพาะแฟนๆรวมไปถึงทุกคนที่รู้จัก
แล้วยอมรับว่าทุกอย่างเกิดจากผมเนี่ยโง่เองเขาพูดแบบนี้ฮะ ผมได้รับผลกระทบหนักมากๆนะครับ ซึ่งผมไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ แต่ว่าวันหนึ่ง
กลายเป็นแพ้รับบาปแทนทุกคนผมถูกสังคมต่อว่าทั้งที่ ผมไม่ได้เป็นคนก่อเรื่องกราบขอโทษทุกคน ประชาชนทุกคน แฟนๆนะครับแล้วก็รวมถึงคนทุกคนที่ผมรู้จัก
ผมโง่เอง ผมไม่รู้ผม ไม่มีประสบการณ์ผมเชื่อใจคนง่าย
ทั้งทั้งที่ท้ายที่สุดแล้วผมก็เป็น ก็เป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่ถูกหลอกใช้
คือบางช่วงการไลฟ์ในวันนี้ฮะคุณบิ๊กเอ็มเนี่ยก็บอกว่า
คือผมเชื่อใจคนมากเกินไป ผมรู้สึกแย่มากๆ มีโทรศัพท์โทรเข้ามา
หาแม่หนึ่งครั้งเป็นเสียงคุณลีน่าจังถามว่าผมเป็นยังไงบ้าง
เขาก็เสนอว่าจะช่วยเรื่องกฎหมายนู่นนี่ ผมไม่ได้ขอความช่วยเหลือ
และหลังจากนั้นก็มีการยกมือไหว้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ทีนี้พอมีการพูด
ถึงชื่อคุณลีน่าจังเนี่ย คุณลีน่าจังซึ่งเป็นคนที่ถูกพาดพิงถึงเนี่ย
นะครับ ก็ออกมาเคลื่อนไหวเลยครับวันนี้นะฮะ คุณลีน่าจังออกมาไลฟ์ชี้แจงอีกมุมหนึ่ง
บอกว่ามีการพูดคุยกับคุณแม่ของบิ๊กเอ็มและเป็นคนให้ข้อมูลกับนักข่าว
ในตอนแรก แต่ทำไมแม่บิ๊กเอ็มถึงกลับ คำพูดตัวเองแล้วคุณลีน่าจังก็บอกว่าคุณ ออกมา รับความจริงแม่บิ๊กเอ็ม
โทรหาแม่บิ๊กเอ็มด้วยแต่ไม่ยอมคุย ทำให้คุณลีน่าจังไม่พอใจครับ
บอกว่าอยากให้มาเคลียร์ไม่อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวจะดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
มาคุยไม่งั้นฉันฉันฟ้องเอาเข้าคุกนะ ฉันโทรไปหาแค่ครั้งเดียว แล้วแม่บิ๊กเอ็มก็บอกฉันบอกว่า
บอกฉันบอกว่าบิ๊กเอ็มเสียใจมากไปอยู่ในป่าได้รับเงินแล้วหกล้าน
แล้ว วางหูทำไมอะ วางหูทำไม ฉันเอาเข้าคุกแน่
วันนี้ไลฟ์แล้วทั้งคุณณวัฒน์และบิ๊กเอ็มแล้วก็คุณลี น่าจัง ค่ะ อ่า
ไม่รู้ว่าจะจบแค่นี้หรือเปล่าเพราะว่ามีหลายคนที่ถูกพาดพิงชื่อถึง
ก็คงต้องรอฟังคำชี้แจงและติดตามว่าเรื่องนี้จะลงเอยยังไงนะฮะ